ไปดูเหตุการณ์แม่ค้าตั้งขายลูกชิ้นนะ

ริมถนนปรากฏว่ารถจักรยายนพุ่งมาชนฮะ อืม
นิดเดียวนะ นิดเดียวเ จ้าของร้านไม่อยู่ตอนนั้น ค่ะ อ่า
ร้านขายลูกชิ้นอยู่ริมถนนนะครับหลังวัดหนามแดงบางพลีสมุทรปราการคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหนิดเดียวครับกล้องวงจรปิดจะเห็นรถจักรยายนนะครับ
พุ่งเข้ามาในร้านแบบนี้เลยนะครับไปถามคนขี่รถจักรยายนทำไม
ทำไมถึงขี่พุ่งเข้ามาขนาดนี้บอกโดนคู่อลิไล่ตีมาครับ
ก็เลยเสียหลักเข้าร้านขายลูกชิ้นแต่ไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยวจะรับผิดชอบเรื่องค่าเสียหายทั้งหมดไปอีกข่าวหนึ่ง

อยู่ริมถนนข้างในจู่พุ่งมาครับคุณผู้ชมครับ
มาแล้วเห็นไหม โอ้โหอันนี้เต็มนะเออแต่ว่าแม่ค้าก็ไม่ไม่โดน
ใช่ฮะ นิด เดียว นี่แหละถ้าอธิบายให้ ลูกหลานฟังไม่ออกว่า รถเข็น เต็มๆเลยอะอืม
เส้นยาแดงผ่าแปด เป็นยังไงไปเรียกลูกหลานมาดูข่าวนี้ เนี่ย ค่ะ โอ้โ ฮ
นี่ครับคุณลุงที่เดินอยู่ถูกชนนะครับแต่คุณป้าขายของเคราะห์ดีฮะ
ชนแต่รถเข็นของรถเข็นของท่านเหตุการณ์เกินสิบกุมภาพันธ์ครับ
นาฬิกาสามสิบนาทีที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะ
คุณลุงกระเพลกเลย ลุงเจ็บเลยครับ
หลายคนถามกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเจ้าของคลิปก็ยังไม่มาให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ
บอกเพียงว่าคุณลุงเจ็บเล็กน้อยชาวเน็ตหลายคนคาดว่ารถกระบะที่พุ่งขึ้นมาเนี่ย
น่าจะกำลังแซงแต่มองไม่เห็นรถกระบะที่จอดอยู่
ก็เลยพุ่งชนอย่างที่เห็นครับ
ริมถนนนี่หลายข่าวแล้วนะคะ
เป็นจุดที่ต้องระวังอีกจุดหนึ่งคนอยู่ริมถนนนี่แหละ